พูดถึงเรื่องของคนเก่งอีกหนึ่งคนนี่
พอพูดถึงพี่ก้าวพี่ก้าวพี่ก้าวมาแล้ว

ชอบขายของแล้วเอาขนมต่างไปขายให้กับเด็กในราคาถูก
แล้วก็ที่สำคัญมีของให้เด็กๆเลือกเยอะเลย

เขาขายแล้วเขาเอาเงินไปดูแลพ่อแม่
ตอนนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถได้เป็นของตัวเองแล้ว
เด็กปีสาม คือเริ่มจากสิ่งที่เป็น
อยากจะช่วยเหลือคนอื่น ไม่ได้คิดเรื่องของกำไร เออนะครับ
ใช่แต่ท้ายที่สุดก็ถือว่าเป็นการทำธุรกิจ

นี่คือนายกรก้าวศิลปะชัยพี่ก้าวของเด็ก

คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุตรดิตถ์

ซึ่งได้รับความสนใจจากเด็กอย่างที่บอก
เด็กว่าพี่ก้าวมาแล้วพี่ก้าวมาแล้วพี่ก้าวมาแล้ว
ไปกินขนม ไปกินขนม ไปกินขนมไปซื้อขนมกันเถอะ
โดยนายกรก้าวบอกว่าตัวเองเป็นคนชอบค้าขาย
ช่วยแม่ขายของตามตลาดนัดตลาดสดมาตั้งแต่เด็ก

อยากมีธุรกิจส่วนตัวและเริ่มทำมาเป็นอาชีพจริงจัง

ด้วยการนำเงินเก็บจากการขายของมาเป็นเงินลงทุน

ซื้อรถจักรยานยนต์ที่ดัดแปลงเป็นร้านค้าเคลื่อนที่ออกขาย
ตามตลาดต่างหลังเลิกเรียน
และจะนำมาขายตามโรงเรียนมีรายได้วันละประมาณ หนึ่งพัน บาท

เดือนหนึ่งก็สามพันบาทเออสามหมื่นบาท

ผ่อนบ้านผ่อนรถได้เป็นของตัวเองใกล้จะหมดแล้ว
และยังแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งไปสนับสนุนอุปกรณ์กีฬา
เช่นแป้นบาสเก็ตบอลให้กับโรงเรียน
หรือไม่ก็ซื้อขนมแจกเด็กในวันสำคัญ

ซื้อทุกวันเลยครับ เพราะ ซื้อทุกวันเลยครับ พี่ก้าวใจดีครับ พี่ก้าวขายถูกใจ

ติดตัง ใจดีไงให้ให้ของ ให้ของฟรี ใจดียังไงบ้าง ให้ ให้ของฟรี

บางทีก็จ่าย ใช่แจกของฟรีครับ เพราะว่าเด็กพี่ก้าวแจกน้ำ ใช่ครับ อ๋อ

ติดแป๊บนึงไงบางทีหิวน้ำก็อยากจะดื่มน้ำก่อนเดี๋ยววิ่งไปเอามา
แต่เสียงเดียวกันที่พูดคือพี่ก้าวใจดีพี่ก้าวใจดีนะฮะ

เคยได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีและรู้สึกประทับใจ
เมื่อตัวเองมีความพร้อมเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่
ก็อยากจะส่งต่อความช่วยเหลือให้กับเด็กบ้าง
แล้วก็หวังว่าเมื่อเด็กโตขึ้นก็จะเป็นผู้ใหญ่แบบที่เขาเป็น
เป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วก็ช่วยเหลือคนรุ่นต่อไป
ช่วยเหลือสังคมต่อไปด้วยนะครับ
นี่พี่ก้าวเขาไม่ได้เอาของมาขายเอากำไรเด็กนะ
แต่ว่าเขายังเอามาช่วยในงานต่างแล้วก็ทำสิ่งดีให้กับโรงเรียนด้วย
ถ้าทำดีสิ่งดีก็จะตอบแทนเราเอง
ไม่ต้องเน้นเรื่องของกำไรอะไรมากมายนะคะ